การรับประทานอาหารเนี่ยมันจะต้องมีการทานที่เป็นแบบศิลปะ
มันจะต้องมีการดูว่าอาหารชนิดนี้เราจะต้องทานยังไง
ทานตรงไหนคู่กับอะไรทานยังไงชิ้นไหนซ้ายขวาหน้าหลังยังไงก่อน
บางทีเราเห็นแล้วกินยังไง
คุณดูถ้าคุณอยากรู้ว่าขนมชนิดนี้ทานยังไงไปดูค่ะ
สอบถามวิธีกินหน่อยครับ กินยังไงครับ
ชั้นนี้มีแฮม ชั้นนี้ มีหมูหยอง ชั้นนี้มีแฮม
สรุปหยิบออกมายังไงครับ คือต้องหยิบทั้งอันอย่างนี้เลยเหรอครับ
มันถึงจะไม่หกครับ ยังไงดีครับ
คุณชนะเป็นคุณคุณจะกินยังไง
ปกติแซนวิชเนี่ยนะแต่ละชิ้นมันจะมีช่องที่แยกจากกันอยู่ใช่
ก็คือเป็นชั้นที่ขนมปังมันปะทะกันเองโดยไม่มีซอสไม่มีอะไรมาอยู่ใช่ไหม

แต่นี่ทุกชั้นทุกชิ้นของขนมปัง มันมีทั้งไส้มีทั้งแฮมมีทั้งหมูหยอง
เอาล่ะ สิ แล้ว ตรงไหนคือ จุดจบ ค่ะ เรา จะเลือกตรงไหน งั้น

แถวเดียวเลยไหมยกขึ้นมาทีเดียวเลยไหม

ถ้าเจอขนมปังแบบนี้ประกบกันอย่างนี้ กินยังไงคะคุณมันใหญ่ เกินไปอะค่ะ อืม ค่ะ เออ
เราจะลอกทีละแผ่นหรือยังไงดี
แต่บอกตรงผมสามารถกินได้นะ
หมดเนี่ยเหรอ นี่ กี่แผ่นอะคุณนับ เนี่ย ก็
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ยี่สิบแผ่น
ไม่ถึงประมาณสิบ มีเออมีห้าคู่สิบแผ่น สิบแผ่น
ก็กดมันลงมาเอาเป็นผมผมจะกดให้แบบแบนเลย
แล้วก็กินเข้าไป จริง เหรอ คุณจะกินงั้นจริงเหรอ?
คุณจะกินทีเดียวหมดแผงอย่างนี้เหรอ?
ใช่ครับผมเป็นคนตะกะตะกาม

ดิฉันกำลังเล็งอยู่ว่าจะหยิบล็อกไหน

นึกออกไหมมันจะมีแฮมล็อกหนึ่งหมูหยองแล้วหมูหยองติดกัน
ต่อไปแฮมอีกแล้วแยกแฮมยากกว่าแยกหมูหยอง

แต่หมูหย่องมันอาจจะทำให้เกิดการร่วงหล่นของหมูหยองได้นะ

บางทีมันอิ่มไปไหมมันเยอะอะ

ใครทานยังไงทานนะคะ